เป็นอย่างที่คาดการณ์ฮะผมเชื่อเหลือเกินว่าตำรวจต้องจับได้
แล้วจับได้จริงแล้วเก่งนะตำรวจจับได้เร็วมาก
เออนะฮะคือให้เวลาหน่อยแหละตำรวจไทยไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นะครับ
ค่ะ บอกว่าทั้งอะไรบ้างล่ะหลอกไปทำร้ายร่างกายชิง
ทรัพย์ข่มขืนคุณผู้ชมเฮ้ยเขาทำเกือบสี่สิบคนมาแล้วอะ
คือไม่รู้จะให้คำจำกัดความผู้ชายคนนี้ว่ายังไงดี โอ้โห นะฮะ
เป็นบุคคลอันตรายจริงแหละแล้วตำรวจเนี่ยไปจับได้ที่สายไหม
แล้วตอนที่เอามาที่ท้องที่สนบางขุนเทียนสนตั้งต้นที่มีคนแจ้งความร้องทุกข์นะ
เพื่อนพริตตี้เขาก็มารอสิมารอแล้วเป็นแบบนี้ฮะ

เก่งเนี่ยขวัญวันเกิดมึงไอ้ เอาไปเอาไปปั๊มปั๊มไม่ใช่รถ

ยากาศหน้าสอนอบางขุนเทียนครับช่วงสองทุ่มนะฮะที่ผ่านมานี่เอง
ตอนที่ตำรวจคุมตัวนายเด่นภูมิวัฒนาโชธพินโยหรือว่าโจอี้
อายุสามสิบเก้าปีผู้ต้องหาตามหมายจับมาถึงสอนอนะครับ
มีตำรวจนอกเครื่องแบบห้าหกนายนะฮะคุมตัวอย่างแน่นหนาไม่ห่าง
แต่ก็นะฮะเอาไม่อยู่นะครับ
เหตุเกิดนะครับชุลมุนขึ้นจนได้นะครับ
เพื่อนของผู้เสียหายเข้าไปชกต่อยนายโจอี้หรือนายเด่นภูมิล้มลงนะครับ

การจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้ครับเริ่มขึ้นเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
โดยชุดสืบสวนกองปราบปรามนะครับบุกเข้าจับกลุ่มนายเด่นภูมิ
กบดานอยู่ในห้องพักแห่งหนึ่งในซอยเพิ่มศิลป์ยี่สิบเขตสายไหม
สอบส่วนเบื้องต้นนะครับแม่เจ้าตัวยอมรับแค่บอกว่าเป็นโมเดลลิ่งปลอม
เพื่อก่อเหตุจริงและจะเลือกเฉพาะเหยื่อที่มียาเสพติดมาเองเท่านั้น
คือมาปั๊บเขาบอกว่าพิตตี้เนี่ยเอายามาแล้วก็เหมือนกับเล่นยาด้วยกันนะฮะ
ส่วนคนอื่นเนี่ยก็ไม่ได้ข่มขืนสมยอมไม่ฟังผมเดี๋ยวไม่มันฟังเขาดีกว่า
ค่ะ ที่ว่าเป็นโมเดลลิ่งแล้วปลอม อันนี้ผมยอมรับครับพี่
พี่ต้องเป็นเด็กที่เอายามาเองถ้าถ้าไม่เอายามาผมไม่กล้าไปไปทำร้ายเขาไม่กล้าไปขู่เขาหรอกพี่ แล้วยา
เราเองเปล่า ไม่ใช่ครับยาเด็กครับ
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อ
จากนั้นเด่นภูมิเนี่ยถูกนำตัวไปสอบปากคำที่
กองบังคับการปราบปรามครับซึ่งระหว่างถูกคุมตัวนะ
คือนักข่าวสังเกตบอกว่าเด่นภูมิสีหน้าเรียบเฉย
แม้ทีมข่าวจะพยายามสอบถามเกี่ยวกับคดีนะ
แต่ผู้ต้องหาอ้างว่าแม่นะฮะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
แล้วผมขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ฟังเด่นภูมิก็พูดอีกทีฮะ อยากขอโทษเหยื่อบ้างไหมครับ ที่ทำที่ทำไป
เดี๋ยวผมไปให้การที่ศาลครับ
คือผมปฏิเสธทุกข้อเก่าหาครับ
คือเด่นภูมิเนี่ยแสบมากนะพี่เบิร์ตเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นเลยนะคะ
รองผู้บัญชาการสอบสวนกลางพลตำรวจตรีจีรภพภูริเดชท่านบอกแบบนี้นะ
ท่านบอกว่านายเด่นภูมิเนี่ยนะคือทำผิดจนเหมือนรู้กฎหมายไปแล้ว
ตอนที่นักข่าวของเราถามว่าอยากจะขอโทษไหมเด่นภูมิบอกว่าไม่ขอโทษ
เพราะถ้าเกิดว่าขอโทษนั่นแปลว่ายอมรับผิดไปไกลใช่ไหม
นี่บอกไม่ขอโทษผมไม่ได้ทำอะไรใครดู
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าเรียนหมออันนี้เรียกหัวหมอ

พลตำรวจตรีจิรพบภูริเดชเนี่ยนะฮะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ท่านบอกว่าเด่นภูมิเนี่ยเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะ
และขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นแต่ยอมรับว่า
ร่วมหลับนอนกับหญิงสาวผู้เสียหายจริง
แต่เป็นการสมยอมนั่น ว่าเข้าไปนั่นนะฮะ อื ม
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะถามว่าเด่นภูมิเป็นใครมาจากไหน
มีปมอะไรทำไมถึงต้องมาก่อเหตุแบบพิษดารแบบนี้นะคะ
แล้วเหยื่อหลายรายตกเป็นเหยื่อของเขา
เราไปที่บ้านของอดีตพ่อบุญธรรมนายเด่นภูมิเลยนะคะ
เคาะประตูเรียกแบบนี้นะคะขอบคุณท่านด้วยนะคะ
ที่เปิดประตูรับเรานะคะนี่คือคุณประสงค์วัฒนโชธพินโย
อายุเจ็ดสิบหกปีค่ะเป็นอดีตพ่อบุญธรรมของนายเด่นภูมิ
คุณประสงค์บอกว่าเด่นภูมิเนี่ยจริงนะ
เป็นคนที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วตัวคุณประสงค์ซึ่งเป็นอดีตพ่อบุญธรรม
ก็ไม่รู้ด้วยว่าพ่อแม่ของนายเด่นภูมิคือใคร
เพราะไปรับเลี้ยงนายเด่นภูมิมาจากโรงพยาบาลมงกุฎ
ตั้งแต่สมัยที่เขาอยากมีลูกกับภรรยา

ก็เลยรับมาเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่ตอนนั้น
แล้วก็เลี้ยงส่งเสียมาให้เรียนจนโตนะคะ
ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นพ่อลูกบุญธรรมกันแล้วนะ
เขาฟ้องศาลเลิกเป็นพ่อลูกบุญธรรมไปเรียบร้อยแล้ว
คุณประสงค์บอกว่าดีใจมากที่ตำรวจตามจับนายเด่นภูมิได้
ชาวบ้านจะได้นอนตาหลับสักที
หวังว่าครั้งนี้นายเด่นภูมิ
จะได้รับโทษอย่างที่สะสมค่ะ
เขาไม่ต้องไปทำกับคนอื่นเยอะแยะ พ่อมีอะไรจะบอกเขาไหมถ้าเกิด ในตอนนี้ เขาจะกลับตัวไม่ได้อยู่แล้ว โอกาสที่เขาจะเลิกกลับตัวเนี่ย
ยากไม่มีทางเลย มันเป็นที่นั่นแล้ว อยากให้เขาได้รับโทษ อยากให้โทษนานๆก็คือ
ให้คนที่ถูกทำโทษไปแจ้งความให้ให้มากๆ
ด้วยความ เคารพนี่คือข้อมูลจาก อดีตพ่อ บุญธรรมดีใจ ครับ ไม่ต้องไปทำกับคนอื่นเยอะแยะ

แล้วก็ท่านบอกเพิ่มเติมด้วยนะ
บอกว่าเด่นภูมิเนี่ย มี ลักษณะนิสัยขับตัวไม่ได้อยู่แล้ว
ชอบใช้ความรุนแรงกับคนที่อ่อนแอกว่า
เด็กสตรีหญิงมีคัน

ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากจะไปพูดคุย
กับอดีตพ่อบุญธรรมของนายเด่นภูมิแล้ว
เราไปคุยกับคุณนิวส์นามสมมุติ
เป็นอดีตภรรยาของนายเด่นภูมิค่ะ
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีทางโทรศัพท์นะคะ
เล่าให้เราฟังบอกว่าเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน
นายเด่นภูมิเนี่ยไม่ได้เป็นคนหดเยี่ยมแบบนี้นะ
กระทั่งถูกจับครั้งแรกในคดีแอบอ้างเป็นผู้จัดการดารา
หลอกลวงพริตตี้มาร่วมหลับนอน
ครั้งนั้นอดีตภรรยาคนนี้ก็บอกว่า
ก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีนะว่านายเด่นภูมิจะก่อเหตุจริง
จนกระทั่งมาครั้งนี้ตอนนี้ต้องยอมรับแล้วล่ะค่ะ
อดีตสามีมีพฤติกรรมที่โหดร้าย

แล้วก็เชื่อว่าที่นายเด่นภูมิเป็นแบบนี้

นายเด่นภูมิเสพมากว่า ยี่สิบ ปี
ก็เลยทำให้เขาใช้ชีวิตแบบประชดชีวิตไปวันๆเนี่ยนะคะ อืม เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเขาคือแบบ
เป็นคนหนึ่งที่แบบเออมันมันไม่ใช่อย่างเงี้ยพี่มันยังไม่มีความเป็นผู้เป็นคนอยู่อะเพราะยาแหละพี่ คือเขาเสพไอจนแบบ มันไปหมดแล้วสมอง ค่ะ เออ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมทีนี้เราไปเจออีกหนึ่งคน
ที่เป็นเหยื่อของนายเด่นภูมินะคะ

เรื่องของนายเด่นภูมิทั้งหมดนะฮะ อ่า
คุณฟ้าเดินทางมาชี้ตัวผู้ต้องหาที่สนบางขุนเทียน
เพราะเธอไปแจ้งความไว้ที่สนบางขุนเทียน
เป็นสถานที่ท้องที่แรกนะคะ
บอกว่าหลังทราบข่าวว่านายเด่นภูมิถูกจับแล้วนะ

มาแจ้งความเพื่อดำเนินคดี
ตามกฎหมายกับนายเด่นภูมิ

ให้ได้รับโทษอย่างสะสมตามกฎหมายบ้านเมืองค่ะ
ก็รู้สึก ดีใจค่ะ รู้สึก ครับปลอดภัยตอนท้ายตอบ

หนูใช้ชีวิตอย่างหวัดระแวงไม่กล้าออกไปไหนเลยค่ะ
อยากให้ออกมากันเยอะนะคะผู้เสียหาย
ยังมีผู้เสียหายอีกจำนวนเยอะที่ยังไม่ กล้าแจ้งความค่ะ
นี่แหละที่ฟ้าพูดถูกเลยนะฮะ
ใครที่เคยถูกนายเด่นภูมิทำแบบนี้
ถ้าสมมุติว่ากล้าที่จะออกมาแจ้งความเพิ่มนะ
มันต่างกรรมต่างวาระโทษมันจะหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
ใช่ต่างกรรมต่างวาระนะคะ
โทษจะไปบวกบวกบวกจำคุกกี่ปีก็บวกไปนะคะ
แม็กซิมัมสูงสุดคือห้าสิบปีนั่นแหละค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมน้องฟ้าเนี่ยยืนยันแบบนี้นะคะ
ที่พี่เบิร์ตให้ข้อมูลไปว่านายเด่นภูมิบอกว่า

กรณีที่นายเด่นภูมิอ้างว่าไอซ์เป็นของตัว

เพราะตนเองไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดใดทั้งสิ้น
ตอนนี้โดยสรุปแล้วนะคุณผู้ชม
ก็มีผู้เสียหายหลายคนทยอยเข้าไป
แจ้งความร้องทุกข์แล้วมากกว่าสามสิบหกคนนะฮะส่วนใหญ่
เด่นภูมิเขาจะเลือกก่อเหตุในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะ

หมายจับนะฮะผู้เสียหายอย่างที่บอกไปว่าใคร
เป็นผู้เสียหายรีบไปแจ้งความ
เพราะเด่นภูมิเคยบอกไว้ว่า
เขาจะเลือกพริตตี้ที่แต่งตัวดีเหมือนจะมีฐานะหน่อย
เพราะคนเหล่านี้อายไม่กล้าแจ้งความหรอก
เขาคิดอย่างนั้นคือก็ได้ทั้งตัวพิตตี้

เพราะว่ามีหน้ามีตาในสังคมว่างั้นเถอะ
ตำรวจกองปราบเนี่ยนะหลังจากที่สอบปากคำเด่นภูมิ
เพราะเด่นภูมิก็ถือว่าเป็นคนเสี่ยงนะ
สุดท้ายแล้วตอนแรกที่เด่นภูมิบอกว่า

เขาก็บอกว่าเขาขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วจะให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชม

แต่ตำรวจมั่นใจมีหลักฐานเพียงพอ
ที่สามารถเอาผิดกับเด่นภูมิได้อย่างแน่นอน

เคยติดคุกมาหลายครั้งทั้งเรื่องของชิงทรัพย
ทั้งเรื่องของเสพยาเสพติดพกพาอาวุธปืน
ครอบครองอาวุธปืนอะไรแบบนี้
จริงเพิ่งจะพ้นโทษจากเรือนจำมา

สุดท้ายก็มาก่อเหตุเนี่ยเป็นโมเดลลิ่ง
ที่ไปล่อลวงพิตตี้มากระทำอะไรแบบนี้
ถามว่าแรงจูงใจมันมีอะไรมากกว่านั้นไหม
เด่นภูมิให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
ยังไงคะ อ๋อเหรอ มันมีปมในชีวิต
เพราะเขาเป็นเด็กกำพร้า
มันมีปมมันขาดความรักความอบอุ่น
ก็เลยทำแบบนี้เหมือนเอามาเขาเรียกว่าอะไรอะ

ให้เหมือนกับว่าข้างกายรายรอบไปด้วยความรักความ

เขาก็ไม่เคยมีความรักหรืออะไรแบบนี้
ก็เลยทำแบบนี้เพื่อมาเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาด

พอมันเสพยาเข้าไปบวกกับปมในใจ
มันก็เลยทำให้เขาหลงผิด

สุดท้ายเดี๋ยวทางด้านของตำรวจ
ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการรับตัวต่อไปดำเนินคดี
ในเรื่องของล่อลวงผู้หญิงไปรับงาน
แล้วก็ไปกระทำอนาจารย์แบบนี้
รวมทั้งเรื่องของลักทรัพย์ในหลายพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกัน

รีบไปแจ้งความซะโทษของเด่นภูมิจะได้หนักมากกว่านี้
ปกติข่าวใหญ่แบบนี้ผมจะอ่านความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะครับ
แต่ต้องขออภัยความคิดเห็นแต่ละความคิดเห็นอ่านออกอากาศไม่ได้

อย่างที่บอกไปว่าทางพ่อบุญธรรมเองเขาบอกว่า
เขาก็ทนพฤติกรรมลูกบุญธรรมคนนี้ไม่ไหวเหมือนกัน
สุดท้ายต้องไปขอยกเลิกการเป็นลูกบุญธรรม
เพราะว่าทำให้แต่ครอบครัวแบบเสียเงินเสียทองเจ็บช้ำน้ำใจ
แต่ฝ่ายของแม่บุญธรรมรักเด่นภูมิมาก
เด่นภูมิมากฝ่ายพ่อบุญธรรมก็เลยต้อง

ก็โอนให้วันละห้าร้อยวันไหนขอเยอะกว่านั้นขอ

ด้วยความเป็นพ่อแม่บุญธรรมก็โอนให้เพราะรัก
นี่ไงสุดท้ายไม่ไหวทนไม่ไหวนะคะ
แต่ย้ำแบบนี้นะผมเห็นข่าวต่างมากมายเด็กกำพร้าหลายคน
เป็นคนดีเยอะมาก เยอะมาก เป็นคนดีคิดดีทำดีแล้วเติบโตมา
เป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมก็เยอะแยะไปนะ
ไม่ใช่ว่าจะเอาเหตุการณ์แบบนั้นมาอ้างแล้วทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้อง
เอาตรงนั้นมาเป็นข้ออ้างปมด้อยของตัวเองนะคะคุณผู้ชม
มันทำให้เป็นปมเด่นได้ค่ะ ครับ